มันหลับแล้วตอนนี้มันไม่ไหวแล้ว อะ มัน หมดแรงเพราะมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลย แล้ว หมาจะ อยู่ จะให้ออกมันท้องแก่ แต่มันถอยถ้ามันถอยนะน่าจะออกได้พี่ ถอยไม่ได้ นี่ป่ะ เออ ตัด
ครับอาจารย์บอกเลย ผมว่าแกลากมันออกมาก่อนได้ เอาจริงนะ มันตะคุมัน
มันข่วนพี่ได้นะพี่ถ้ามันตกใจอะมันยังพอมี ข้างนี้มันต้องคิดยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยว ติด ติด ติดกกหางต้องให้หลัง ให้หลัง โอ้โห แน่นว่ะ หืม ถอยหลังเดียว ดึงมาดิดึงมาดิ ขาล่างขาล่าง ถอยหลังไป หัวหัวข้ามนี้เลย ไปไปไป
อย่างนี้ระวัง มันตะกุยนะพี่ ระวังมัน ลอยข้ามก่อนจับไว้ก่อนจับไว้ก่อน กดไว้ก่อนกดตัวไว้ก่อน ล็อกหัวไว้นั่นแหละ ล็อกหัวไว้อืมระวังสะบัดนะ
มันออกได้แล้วเดี๋ยว มัดเลย โอ้โห ถ่ายรูปยังหนู นู่นนู่นคุณเฟิร์สเขาถ่ายอยู่ เออส่งลายใหญ่ด้วยลายวัฒนาด้วย เดี๋ยวมึงแบกกูเลย โอ้ เนี่ยมึงเอา รถไอเบียร์ขึ้นยังติดแล้ว
เนี่ยขึ้นได้ไหม พุงหลังคา หลังคา

แบกมันไม่ไหวแล้วเนี่ย

ไอ้มึงดูเล็บมันดิ

มันอย่างนี้มัน แอนมามานี่สิแอน

อะไรปล่อยหายว่า เป็นที่เรียบร้อยวัฒนาทอง ศูนย์สาม คือรถใครเนี่ย คือรถพี่
ทองขี่มอไซค์นะครับ

บอกเขาไปเลยเราไม่ว่าง
ไปเที่ยวบน
ลองไหมพี่อัน เขาบอกว่า อย่าลอง เหมือนแร่เหมือนแร่
เด็กเป็ดไปแล้วพี่นนท์พี่นนท์โทรหาแก้วดีแก้วโทรหาพี่เรียน